คุณผู้ชมครับตอนนี้หลายคนคงเริ่มขับรถเดินทางออกต่างจังหวัดกันแล้วครับ
วันนี้คุณจิรภาสุริสุขธิดาไอทีของเรามีแอปพลิเคชันมาแนะนำครับ

เก็บกระเป๋าพร้อมออกเดินทางในช่วงเทศกาลวันหยุด
ต้องไม่พลาดวางแผนเส้นทางก่อนออกเดินทาง
ด้วยวิธีง่ายอย่างแอปพลิเคชันเหล่านี้ค่ะ
ครั้งนี้ออกเดินทางไปยังอำเภอไซน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อระบุปลายทางที่ต้องการไป
พร้อมรายละเอียดของเส้นทางในรูปแบบของแผนที่
ข้อความแล้วก็เสียงนำทางแจ้งเตือน
โดยไม่จำเป็นต้องหยิบสมาร์ท โฟนขึ้นมาดูค่ะ ใช้ช่อง ทางขวา เพื่อใช้ทา
แถมยังแสดงแถบสีเส้นทางจราจร
หากมีรถมากก็จะเป็นสีส้ม
หรือถ้าการจราจรติดขัดก็จะขึ้นเป็นสีแดงค่ะ
ตรวจสอบสภาพการจราจรแบบละเอียดด้วยแอปพลิเคชัน
ลองดูแมพที่จะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือน
หากพบว่ามีการก่อสร้างบนพื้นผิวการจราจร
หรือมีการปิดการจราจรค่ะ
เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถประเมินการเดินทาง
ก่อนหลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นค่ะ
สถานีตำรวจ โรงพยาบาล และสถานที่สำคัญต่างๆ
สามารถค้นหาได้ในแอปพลิเคชัน นอสต้าแมป
ซึ่งจะมีแผนที่คอยนำทางให้กับผู้ใช้งานค่ะ
ขับรถไปสักพักน้ำมันก็ใกล้ที่จะหมดแล้วค่ะ
ซึ่งแอปพลิเคชันนี้สามารถค้นหาสถานีบริการน้ำมันในจุดที่ผู้ใช้อยู่นะคะ
ซึ่งจะบอกระยะทางค่ะ แล้วก็เส้นทางที่จะไปแบบไม่ต้องกลัวหลงค่ะ
เดี๋ยวอีกสัก ห้าร้อย เมตรค่ะ ก็ใกล้จะถึงสถานีบริการน้ำมันที่เราต้องการแล้วค่ะ
บริเวณซ้ายมือเดี๋ยวพี่เลี้ยวได้เลยนะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ระหว่างเดินทางหากเกิดอุบัติเหตุหรือต้องการ
ความช่วยเหลือสามารถแจ้งได้ผ่านแอปพลิเคชันจอสอร้อยซึ่งมีโหมดสำหรับโทรติดต่อขอความช่วยเหลือโดยตรงโดยคิดค่าบริการ ห้า บาทต่อนาทีเพื่อป้องกันการโทรก่อกวนค่ะ
นอกจากนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารสภาพการจราจรที่คอยอัปเดตแบบเรียลไทม์บนทวิตเตอร์ที่ลิงก์กับแอปนี้ได้ทัน
ชีวิตติดแอปแบบนี้ก็ทำให้การเดินทางสะดวกและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
พร้อมรับกับทุกเทศกาล จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน